วันนี้มาเริ่มที่เรื่องในต่างประเทศคุณผู้ชมครับกับเรื่องของตุรกีนะครับ
รัฐบาลตุรกีมีการออกมาประกาศว่าล่าสุดนั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้แล้วนะครับ
หลังจากที่มีความพยายามในการก่อการรัฐประหารแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
เพราะว่าประชาชนจำนวนมากออกมาต่อต้านจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน
ด้านผู้นำตุรกีบอกว่านี่คือรอยด่างพร้อยของประชาธิปไตยของประเทศครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดที่สนามบินนานาชาติอัตาเติร์กนะครับ
ให้ผู้โดยสารทยอยเดินทางเพื่อไปรอขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ
แม้ว่าหลายเที่ยวบินจะล่าช้าไปในขณะที่บางเที่ยวบินนั้นยังถูกยกเลิก
ผลพวงจากความพยายามในการก่อการรัฐประหารของกองทัพตุรกี
ตลอดเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นครับ
ส่วนภาพนี้คือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เข้าไปปฏิบัติการช่วยเหลือ
นายพลฮูรูซีอาก้านะครับซึ่งเป็นประธานเสนาธิการทหาร
ที่มีการรายงานว่าถูกกลุ่มกระบดจับตัวเป็นตัวประกัน
ก็สามารถช่วยมาได้เป็นผลสำเร็จครับ
การกลับมาเปิดให้บริการของสนามบินอนาชาติอาตาเติร์กนั้น
แล้วก็ปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันซึ่งนายทหารระดับสูงเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากที่นายเรเจฟเทยิปแอโดอานประธานาธิบดีตุรกีออกมาแถลงโดยยืนยันนะครับว่า
รัฐบาลสามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้แล้ว
เช่นเดียวกันกับนายบินาลียิลดิลิมนายกรัฐมนตรีตุรกีก็เพิ่งออกมาแถลงว่า
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาในตุรกีนั้นถือว่าเป็นรอยด่างพร้อยของประชาธิปไตย
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพนะครับที่สื่อท้องถิ่นของตุรกี
เผยแพร่เป็นภาพความเสียหายของอาคารรัฐสภาในกรุง
อาการ่าครับเมืองหลวงของประเทศ หลังถูกระเบิดจากความพยายามในการก่อการ
ในบางจุดนะรถถังที่กองทัพเคลื่อนออกมาประจำการถูกประชาชนฝ่ายต่อต้านการรัฐประหาร
ทำลายแล้วก็นำขยะคว่างปลาใส่นะครับ
โดยตัวเลขล่าสุดของทางการตุรกีออกมาเปิดเผยว่ามีรายงานผู้เสียชีวิตจากการปะทะกัน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน
บาดเจ็บกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน ส่วนผู้ก่อกบฏถูกสังหาร หนึ่งร้อยสี่ คน
นายทหารกว่า สองพันแปดร้อย คนถูกจับกลุ่ม
ขณะที่ล่าสุดตำรวจกรีซรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ของทหารลงจอดในกรีซ
ภายในมีผู้โดยสาร แปด คนต้องการยื่นขอลีภัยทางการเมืองครับ